จับตามองแล้วก็มีคนไปเยอะเป็นพิเศษ
คือวัดป่าอรัญญาวิอรัญญาวิเวกนะครับ
คือที่อำนาจเจริญเนี่ยหลวงปู่แสงท่านไปจำวัด
แล้วก็เกิดประเด็นดราม่าอะไรขึ้นมา

เขาบอกแล้วล่วงหน้าว่าจะไปกราบหลวงปู่แสง
ค่ะ นะครับแล้วก็จะไปพูดคุยด้วยว่า
ทางท่าน หากต้องการความช่วยเหลือเรื่องคดี
ยินดีที่จะเข้าไปทำคดีให้
คือทนายนันตชัยเนี่ยออกมาออกตัวแรกเลยนะคะ
แต่ที่มีดราม่ากรณีที่กลุ่มหมอปลาและทีมงานเนี่ย
ลงไปตรวจสอบหลวงปู่แสง

แล้ววันนี้ก็เลยบอกว่าจะไปช่วยเรื่องคดี
ถ้าหากว่าหลวงปู่แสงอยากจะเอาเรื่อง
เนี่ยครับก็ไปอยู่ที่หน้าวัดอลัญญาวิเวกนะครับ
ในหมู่บ้านไก่คำตะบนไก่คำ

คือวันนี้เป็นวันวิสาขบูชาแล้วครับแน่นอนครับ
บรรยากาศคึกคักเต็มไปด้วยศิษยานุสิตของ
หลวงปู่แสงยันวโรนะครับ
พระเกจิอาจารย์ชื่อดังทางภาคอีสาน
คือท่านไปจำพรรษาอยู่ที่นี่เนื่องจากวันนี้เป็นวันวิสาขบูชาด้วยนะครับ
ศิษย์ก็มาทำบุญมากราบไหว้มาให้กำลังใจหลวงปู่กันนะครับ
หลังจากมีประเด็นดราม่าที่เราอย่างทราบกันดีอยู่
กลุ่มสื่อมวลชนนะครับอยู่ตรงไหนได้บ้าง

ทั้งนี้นะครับกลุ่มศิษยานุสิตนะครับเข้าไปกราบไหว้หลวงปู่แสง
แล้วก็เปิดเผยกับทีมสื่อมวลชนบอกว่า
หลวงปู่ท่านยังสดใสร่าเริงยิ้มตอบรับทุกคนที่เข้าไปกราบไหว้
ไม่ได้มีความเป็นกังวลกับทุกประเด็นที่เกิดขึ้นนะครับ
แล้วก็ยังฝากถึงกลุ่มลูกศิษย์ทุกคนไม่ให้โกรธ
หรือดำเนินคดีกับกลุ่มของหมอปลาและสื่อมวลชนด้วยนะฮะ

นายอนัญชัยชายเดชนะครับทนายความนะฮะ

โดยก่อนจะเข้าไปในวัดก็เปิดเผยคุยกับผู้สื่อข่าวเนี่ยครับ
ตอนนี้ฮะนะครับบอกว่าตั้งใจเดินทางมาเยี่ยมหลวงปู่
หลังจากเพื่อนที่รู้จักแนะนำให้เข้าไปกราบไหว้
ขณะเดียวกันก็ต้องการเข้าไปช่วยเหลือหลวงปู่
ในเรื่องของกฎหมายด้วยหลังจากที่มีดราม่าขึ้นมานี่แหละครับ
พอมีเรื่องขึ้นมาเนี่ยเราเห็นเนี่ยเราน้ำตาล่วงเลยนะ
คือเราเรารู้สึกสงสารท่านนะฮะผมก็เลย พยายามติดต่อกับศิษยานุศิษย์นะ
แล้วก็เขาก็เลย ติดต่อผมมานะผมก็เลยจะมาหาหลวงปู่ว่า
ช่วยนัดกรรมการวัดให้หน่อยช่วยนัดญาติให้หน่อย
เราเนี่ยจะช่วยเหลือหลวงปู่เนี่ยได้อย่างไรบ้างเราจะเคลียร์ทุกปัญหา
แล้วในขณะเดียวกันเนี่ย ผมก็คิดว่าวิธีการ ที่หมอปลาทำ
หรือใครทำเนี่ยนะฮะที่บุกเข้าไปในวัดต่างๆนี่นะครับ
มันควรจะมีการแก้ไขนะครับและผมจะบอกวิธีให้
ผมจะบอกข้อกฎหมายให้ว่าวัดต่างเนี่ยจะทำการอย่างไร
ดำเนินการอย่างไรกับบุคคลเหล่านี้นะฮะ นี่แหละครับ
ให้สัมภาษณ์เสร็จนะครับกลุ่มลูกศิษย์ของหลวงปู่แสงก็พาทนายอนัญชัยนะครับเข้าไปกราบไหว้หลวงปู่โดยลูกศิษย์ก็ยังคงไม่อนุญาต
ให้สื่อมวลชนเนี่ยตามเข้าไปเก็บภาพ ทั้งนี้นะครับกลุ่มลูก

การหลวงปู่แสนนะครับก็ไปโพสต์รูปแล้วก็คลิปวิดีโอที่ได้เข้าพบแล้วก็รับเหรียญของหลวงปู่จาก
ลูกศิษย์ว่าไม่เอาเรื่องหมอปลากับนักข่าวด้วยไป

ทีนี้พอมีชาวบ้านเขารู้ว่าทนายอนันตชัยเนี่ยจะมากราบหลวงปู่แสงใช่ไหมคะ
ชาวอำเภอป่าติ้วเขารวมตัวกันมาเลยนะคะมาหาทนายอนันตชัยแล้วยื่นหนังสือแถลงการเลย
บอกว่ามีหกข้อเรียกร้องเอาหลักฐานเอาอะไรทุกอย่างมาให้ทนายอันตรชัย
อยากที่จะให้ดำเนินคดีกับหมอปลาแล้วก็ทีมงานค่ะ
นี่คือนายนัทพลทองน้อยนะคะเขาบอกว่าเขาเป็นตัวแทนชาวอำเภอป่าติ้วจังหวัดยะโสธร
เป็นลูกศิษย์ที่นับถือหลวงปู่แสงด้วยอยากมายื่นหนังสือแถลงการถึงทนายอนัญชัย
เนื้อหาก็คือจากพฤติกรรมที่เกิดขึ้นของหมอปลาและทีมงานเนี่ย
ประชาชนผู้เลื่อมสายยึดมั่นและศรัทธาต่อพระพุทธพระธรรมและพระอริยสงฆ์
ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบในอำเภอป่าตั๋วและจังหวัดยะโสธร
ไม่สามารถยอมรับและไม่สามารถปล่อยผ่านกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้
บุคคลเหล่านี้เป็นคนบ่อนทำลายพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริง
ขอแสดงพลังและร้องทุกข์กล่าวโทษ

ประชาชนผู้เลื่อมสายศรัทธาในอำเภอป่าติ้วและจังหวัดยะโสธร
ขอแสดงพลังปกป้องพระพุทธศาสนา ปกป้องชื่อเสียงของพระอริยสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอย่างถึงที่สุด
ขอประนามการกระทำของหมอปลาและภรรยารวมถึงสื่อมวลชนที่เกี่ยวข้อง
จากพฤติกรรมก้าวร้าวต่อองค์หลวงปู่และลูกศิษย์โดยไม่ศึกษาข้อมูลอย่างละเอียด
ขอให้ดำเนินคดีกับหมอปลาภรรยานักข่าวเบลขอบสนามและผู้ที่เกี่ยวข้องในคลิป
ข้อหามินประมาทข่มขู่คุกคามทำให้เกิดความหวาดกลัวและเสื่อมเสียชื่อเสียง
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบกระบวนการในลักษณะบ่อนทำลายพระพุทธศาสนา
คืนความยุติธรรมแก่พระอริยสงฆ์และลูกศิษย์ที่โดนกระทำด้วยวาจาโดยไม่มีการละเว้น
ตรวจสอบขอบเขตอำนาจของสำนักพุทธศาสนาว่ากรณีที่เกิดขึ้นได้สอบสวนหาข้อมูลมามากน้อยแค่ไหน
ขอเรียกร้องศักดิ์ศรีของชาวจังหวัดยะโสธรชาวอำเภอป่าติ้วศักดิ์ศรีของชาวพุทธกลับคืนมา
โดยให้ดำเนินคดีกับบุคคลที่เกี่ยวข้อง ลูกศิษย์ทุกคนยินดีไปให้ปากคำและมีพยานในที่เกิดเหตุ
พยานที่ว่าคือคุณจุธารัฐครูหาวิจิตภักดีค่ะ
เธอบอกเธออยู่ในเหตุการณ์ด้วยวันนั้นตกใจมากรับไม่ได้เลย
เพราะวันนั้นเธอก็ได้อธิบายกับกลุ่มหมอปลาแล้วว่าหลวงปู่ไม่ได้เป็นอย่างที่หมอปลากล่าวหา
แต่ก็มีทนายของกลุ่มหมอปลามาชี้หน้าบอกว่ามีหลักฐาน
บอกว่าเป็นคนส่งนักข่าวผู้หญิงไปหาหลวงปู่เอง
แล้วก็บอกเลยว่าพูดอะไรให้รับผิดชอบคำพูดด้วยเพราะว่าเขามีหลักฐานทุกอย่าง

คุณรู้ไหมว่าผู้หญิงคนในคลิปอะ

แล้วก็พี่ก็มีพยานที่ได้ยินด้วยกันเยอะ
แล้วก็พูดคุยกันอยู่ประมาณสักสองชั่วโมงได้ค่ะ
ก็ออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวร่วมกับนายทวีศักดิ์บุญธรรม

แล้วก็นางสาวสุรภาอารีราชนะคะหลานของหลวงปู่แสงค่ะ
นายอนัญชัยบอกว่าก็เข้าไปกราบนามัศกาลฝากตัวเป็นลูกศิษย์
คุยกับหลวงปู่เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
บอกว่ายินดีจะมาช่วยเหลือหากหลวงปู่อยากดำเนินคดี
แต่หลวงปู่แสงเนี่ยท่านเป็นพระที่มีเมตตา
ท่านบอกกับทนายว่าขอให้ยุติเรื่องราวไม่อยากเอาเรื่องใคร

แล้วก็มีการหันไปย้ำกับลูกศิษย์แล้วก็พระลูกวัดด้วย

นายอนัญชัยก็น้อมรับการตัดสินใจของหลวงปู่

แต่ถ้าลูกศิษย์ของหลวงปู่หรือพระที่อยู่ในเหตุการณ์อยากจะดำเนินคดี
อันนั้นก็เป็นสิทธิ์ที่สามารถทำได้

ถามว่าถ้าเกิดจะมีการดำเนินคดีจะดำเนินคดีอะไรได้บ้าง
เขาบอกว่าเข้าข่ายทั้งหมดห้าข้อหา
คือบุกรุกสร้างหลักฐานเท็จ
บังคับข่มขืนใจผู้อื่นหมิ่นประมาทเพื่อการโฆษณาและซ่องโจร
นอกจากนี้นะทนายอนัญชัยก็บอกว่า
ตำหนิพระเลขาในฐานะพระอุปถาคสองรูปที่ดูแลหลวงปู่ไม่ดี

ก็จะมีการเตรียมยื่นต่อสารให้หลวงปู่เป็นเสมือนคนไร้ความสามารถ

แล้วก็มีการฝากตำหนิไปถึงสำนักงานพระพุทธศาสนาด้วยนะคะ ผมเนี่ย ผมอยากให้เรื่องนี้เนี่ยเป็นบทเรียนราคาแพง ของกลุ่มบุคคลดังกล่าวว่า
พระศึกการไปตรวจสอบพระมันไม่ใช่หน้าที่และอำนาจของคุณสำนักงานพระพุทธศาสนาเนี่ยพวกคุณเนี่ยไปทำอะไรกันอยู่ ปล่อยให้บุคคลมาย่ำยี เหมือนกับเหมือนกับว่า พุทธศาสนาสำนักพุทธเนี่ยไม่มีหรืออย่างไร
แล้วที่ผมสังเวชใจที่สุดนะครับ
ปรากฏว่ามีเจ้าหน้าที่ระดับอำเภอเนี่ยมากับเขาด้วย
ส่วนทางด้านของนางสาวสุรภาหลานสาวของหลวงปู่เนี่ยนะคะก็บอกว่า
หลวงปู่เนี่ยไม่มีจิตผูกสิ่งไหนในโลกนี้ให้อภัยทุกคน
ต่อจากนี้ญาติญาติจะร่วมประชุมกับคณะสงฆ์
ประเด็นเรื่องเงินที่ลูกศิษย์แคลงใจ
แล้วก็ประเด็นการดูแลหลวงปู่ต่อจากนี้
ส่วนตัวเธอเนี่ยอยากให้จะรับหลวงปู่กลับไปดูแลที่ขอนแก่น

แต่ก็ต้องถามความสมัครใจของหลวงปู่ด้วยนะคะ
ส่วนเรื่องของกรณีนักข่าวสาว

จริงทนายอนัญชัยก็พูดถึงนิดหน่อยเหมือนกันนะคะ
บอกว่าก็เห็นใจเพราะว่าก็ถูกลงดาบให้ไล่ออก
แล้วก็มีการตั้งข้อสังเกตเหมือนกันว่า
ต้นสังกัดไม่รู้เรื่องเลยจริงหรือไม่จริงยังไง
อันนี้ทนายอนัญชัยก็ตั้งข้อสังเกตเอาไว้นะคะ
ขณะที่อีกมุมหนึ่งครับคุณผู้ชมครับ

คณะสงฆ์รวมถึงกลุ่มลูกศิษย์มีมติให้ปลดพระอุปถาค
หรือพระที่ดูแลหลวงปู่แสงในวันเกิดเหตุนะฮะ
ล่าสุดวันนี้ทราบว่า ทั้งสองรูปนะครับตัดสินใจลาออกครับ
ลาออกเองฮะหลังจากมีกระแสข่าวว่า
คณะสงฆ์จังหวัดอำนาจเจริญรวมถึงกลุ่มของลูกศิษย์หลวงปู่แสง
ได้ประชุมร่วมกันและมีมติให้ปลดพระอุปถาค
ดูแลหลวงปู่แสงในวันเกิดเหตุ

เนื่องจากการปฏิบัติหน้าที่ดูแลอุปถากหลวงปู่ในวันเกิดเหตุ
ไม่ดีพอจนได้รับการติเตียน
ช่วงบ่ายครับคณะสงฆ์พระอุปถาคลูกศิษย์
แล้วก็ทนายร่วมประชุมกัน
จะเป็นการปรับระบบและวิธีการดูแลหลวงปู่
จากนั้นทนายอนัญชัยก็ออกมาเปิดเผยบอกว่า
หลวงปู่แสงในอาการดีขึ้นนะครับพอทราบเรื่องนักข่าว
ผู้หญิงที่ถูกไล่ออกท่านก็ไม่อยากให้ต้นสังกัดไล่ออก
เพราะหลวงปู่ท่านเมตตาและให้อภัยแล้ว
ส่วนในวันเกิดเหตุนะครับหลวงปู่ตัดสินใจคนเดียว
ไม่มีใครกล้าพูดหรอกครับหรือว่าห้ามหลวงปู่
พระอุปถาก็ไม่กล้าห้ามหลวงปู่
ส่วนกรณีกระแสข่าวนะครับที่จะปลดพระอุปถากสองรูปนั้น
ไม่เป็นความจริงพระอุปถาคทั้งสองรูป
ขอพิจารณาลาออกเองครับและมีมติสงฆ์ที่มีความเห็นว่า
จะเลือกพระอุปถักษ์ใหม่ที่มีความรู้ชำนาญเรื่องยา
และการจัดระเบียบมาดูแลหลวงปู่แสงครับ
พระอุปถากเนี่ย ท่านพิจารณาตัวเองนะฮะ
ท่านบอกว่าเนื่องจาก หน้าที่นี้เนี่ย
ในเมื่อเป็นหน้าที่ที่ มีปัญหานะฮะ
ท่านก็เลยขอพิจารณาลาออก ไม่ได้ปลดนะ
ช่วยจะแก้ข่าวให้หน่อยไม่ได้ปลดนะฮะ
ไม่มีมติเพิ่งมีมติวันนี้ว่าท่านขอพิจารณาลาออกจากการเป็นอุปถาก
แล้วมติคณะสงฆ์ในวันนี้ก็คือว่าจะมีการเลือก เลือก เลือก พระอุปถากใหม่นะฮะ
แล้วก็เดี๋ยวจะมีการเลือกไป
แบบเป็นผู้มีความรู้ความชำนาญ
ด้านพระทวีฐานวโรพระอุปถากท่านเปิดเผยทั้งน้ำตาเลยครับคุณผู้ชม

ให้กับทุกคนเช่นเดียวกับพระ คาวะกุศรจิตตโตพระอุปถากเปิดเผยว่า
อโหสิกรรมให้กับทุกคน เรื่องที่เกิดขึ้นไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน
ท่านเป็นพระป่าบ้านนอกแต่ถูกสงสัยว่ามาหากินกับหลวงปู่
ซึ่งท่านยืนยันว่าบวชมาสิบสี่พันศาไม่เคยเปิดบัญชีเลย
ของใช้ต่างก็ขอจากหลวงปู่ ซึ่งท่านมีหน้าที่อุ้มหลวงปู่
อุ้มฉันข้าวอุ้มหลวงปู่ทุกอย่างเรื่องเงินก็เป็นคนคอยดูแล
เป็นบางเวลาแหละที่ท่านรับซองมาจากญาติโยมลูกศิษย์แล้วไม่มีที่เก็บ
ก็เป็นท่านนี่แหละที่เก็บให้หลวงปู่ภาพที่ปรากฏออกสื่อ
เห็นว่าท่านเนี่ยเก็บซองใส่กระเป๋านั้นนั่นคือกระเป๋าของหลวงปู่
เวลาท่านเข้าห้องน้ำก็เอาไปให้หลวงปู่
ส่วนการอวดอ้างอุตริท่านไม่ได้อวดอ้าง
เพียงอยากจะบอกว่าหลวงปู่เป็นพระไม่ธรรมดา
แต่พระที่ดื่มปัสสาวะเป็นความเชื่อของพระท่าน
ขอโทษครูอาจารย์ทุกท่าน แล้วก็ญาติโยมของหลวงปู่
ที่ขาดสติไปหน่อย เพราะ อยู่กับหลวงปู่
ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ ที่เราทำไปก็อยากชนะเขา
พูดมาอย่างนี้ทำไง เพราะมันโกหกก็ไม่ได้
เราเป็นพระ เราก็พูดไปอย่างนี้แหละ

เรารักหลวงปู่
ส่วนความเคลื่อนไหวในพื้นที่อำเภอป่าติ้วจังหวัดยะโสธร

นี่ครับคุณผู้ชม ชาวบ้านครับ
ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่แสงนะครับรวมตัวกันที่สารากลางจังหวัดเยอะโสธร
ยื่นหนังสือต่อนายชนละทียังตรงผู้ว่าราชการจังหวัด
ให้ตรวจสอบและดำเนินคดีกับหมอปลาและคณะ
แม้ว่าหลวงปู่แสงจะไม่เอาเรื่องแล้วก็ตาม
ในอำเภอป่าติ้วในฐานะฝ่ายปกครองแล้วก็ผู้ดูแลพื้นที่อำเภอป่าติ้วนะครับ
ออกมาขอขมาหลวงปู่แสงแล้วขอโทษลูกศิษย์รวมถึงชาวบ้านในพื้นที่
ยืนยันไม่ได้มีเจตนาจะร่วมกล่าวหาหลวงปู่แสง
หรือร่วมทำลายพระพุทธศาสนาและขอให้ทุกคนอโหสิกรรมให้ครับ
ทีนี้ประเด็นเรื่องของเงินที่หลายคนตั้งข้อสังเกตกันเยอะ
ไหนจะมีภาพที่พระผู้ดูแลเอาเงินใส่กระเป๋าบ้างล่ะ
ไหนจะเป็นประเด็นเรื่องเงินของหลวงปู่แสงว่าเก็บอยู่เท่าไหร่
มีการถอนออกอะไรยังไงดูแลแบบไหน
เขาออกมาเปิดเผยว่าได้มีการประชุม
ร่วมกับผู้จัดการธนาคารทหารไทยธนชาติจังหวัดอุบลราชธานีแล้ว
ข้อมูลที่ได้ล่าสุดก็คือเงินของหลวงปู่ยังอยู่ครบนะคะ
และคนเดียวที่จะสั่งเบิกได้ก็คือหลวงปู่แสงเท่านั้น

แต่ไม่สามารถเปิดเผยจำนวนเงินได้เพราะถือเป็นข้อมูลส่วนบุคคล
ถ้าหลวงปู่ไม่อนุญาตให้พูดก็ไม่สามารถพูดได้นะคะ ธนาคารธนชาติที่ท่านมาที่นี่ ท่านบอกว่าตั้งแต่ที่หลวงปู่ฝากเงิน ทั้งมีการโอน
แล้วก็มีการพูดคุยว่ามีบัญชีบางบัญชีเกิดขึ้น
มีการรับโอนก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาที่หลวงปู่อนุญาตแล้ว
ใช้ในบางกิจกรรม
เสร็จแล้วก็จะปิดโครงการไปนะครับจะได้เข้าใจร่วมกัน
ส่วนประเด็นเรื่องที่มีภาพที่พระผู้ดูแลเอาเงินใส่ในกระเป๋าอะค่ะ
เรื่องนี้ก็มีการตรวจสอบมาแล้วนะคะ
ทนายอนัญชัยเป็นคนตรวจสอบเอง
ก็แจ้งบอกว่ากระเป๋านั้นน่ะเป็นกระเป๋าเงินของหลวงปู่แสงเองค่ะ
ทีนี้ต้องมีการคัดเลือกพระอุปถาคใหม่
หลังจากที่พระทั้งสองรูปลาออกไปแล้วถูกไหมคะ
เขาบอกว่าพระอุปถาคเนี่ยก็จะต้องได้รับการคัดเลือก
ทดสอบเรื่องความรู้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องพระธรรมแล้วก็การดูแล

การเปลี่ยนพระอุปถาคจะส่งผลกระทบต่อการฉันยาของหลวงปู่ไหม
เพราะว่าพระครูโสพลธรรมสโรธพระที่ดูแลบอกว่า
ฉันยาของหลวงปู่เนี่ยก็จะมีการจัดยาให้ตามคำสั่งของแพทย์
แต่บางกรณีก็มีที่ญาติโยมเอายามาให้หลวงปู่เหมือนกัน
ถ้าท่านฉันแล้วไม่รู้สึกดีหลวงปู่ก็จะไม่ฉันอีก
หลังจากนี้ก็จะมีเนรที่เป็นหมอมาดูแลเรื่องยา
และจดบันทึกการฉันยาหลวงปู่ทุกครั้ง
ซึ่งการฉันยาตามคำแนะนำของแพทย์หลวงปู่ก็ทำตาม

และพระอุปถักษ์ชุดใหม่และคณะสงฆ์ก็จะต้องดูแลอย่างใกล้ชิด
ไม่ให้เกิดปัญหาซ้ำรอยเดิมอีกค่ะ
การคัดสรร พระพิสูจน์ที่จะเข้ามาในส่วนของการดูแล
อุปถากหลวงปู่ในชุดต่อไปนั้น
ก็จะต้องได้รับคัดเลือกจากครูบาอาจารย์พระผู้ใหญ่
ท่านมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของพระวินัยก็ตาม
หรือว่าเคยมีประสบการณ์ในการดูแลพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาโดยตรง
แล้วก็คงจะต้องมีการทดสอบ
มีการ เหมือนกับว่า ทดสอบความรู้อะเนาะ
ถ้าเหมือนกับถึงอย่างยุคหลวงปู่มั่นอย่างนี้
ถ้าใครจะเข้าไปหาหลวงปู่มั่นอย่างนี้

ถ้าหลวงตาบอกว่าเข้าได้แสดงว่าผ่าน
ถึงจะไม่ให้ไปเกิดความขัดเคือง
หรือว่าไปเกิดความไม่สบายอกสบายใจกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์
คือจะไม่ให้กระทบกับครูบาอาจารย์ของของเราเลย
อำเภอเมืองอำนาจริงก็ยังบอกด้วยนะคะ
ว่าจากการสอบถามเรื่องการจำวัดของหลวงปู่แสง
ก็แจ้งว่าจะจำพรรษาที่วัดอรัญญาวิเวก

เรื่องความสงบเรียบร้อยจัดเจ้าหน้าที่คอยดูแล

ต้องได้รับอนุญาตจากหลวงปู่เท่านั้นถึงจะเข้าพบได้นะคะ
คุณผู้ชมจำตอนที่เกิดเรื่องแล้วก็หลวงปู่แสงท่านโยนเหรียญได้ไหมฮะ

กลายเป็นว่าเหรียญรุ่นนี้ โดยเฉพาะเหรียญที่โยนแจกนักข่าวเนี่ย อืม
เป็นที่ต้องการของเซียนพระ
เป็นที่ต้องการของเซียนพระที่อยากจะเก็บสะสมไว้
แล้วมีการเรียกชื่อรุ่นนี้ว่ารุ่นปราบมาร
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปสำรวจนะครับแผงพระในตลาดจตุจักร
ซึ่งถือว่าเป็นแผงพระตลาดพระขนาดใหญ่แห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานครนะครับ
เกี่ยวกับเหรียญของหลวงปู่แสงว่าตอนนี้เนี่ยความนิยมเป็นยังไงนายอมรฤทธิ์แก้วโพลงามครับ
เจ้าของแผงนะครับพระล็อกแปดแสนเปิดเผยบอกว่าก่อนจะมีข่าวเนี่ยนะ
เหรียญหลวงปู่เนี่ยได้รับความนิยมจากเหล่าเซียนพระสายกรรมฐานอยู่แล้ว
แต่คนเนี่ยจะเน้นไปที่ไม่รุ่นแรกก็รุ่นเก่านะ
แต่พอมามีข่าวนะครับรุ่นเก่าก็ยิ่งราคาขึ้นหายากขึ้นก็ไปอีก
แต่ราคาที่มันพุ่งสูงขึ้นมากแทบจะหาไม่ได้เลยนะครับ
คือรุ่นที่แจกนักข่าวเลยฮะนะครับหรือหลายคนเรียกกันว่ารุ่นปราบมารคุณผู้ชม
เนี่ยครับ ด้านขวามือนะฮะ เนี่ยพอเป็นข่าว
เหรียญรุ่นนี้แหละครับที่กำลังเป็นที่ต้องการนะครับของเซียนพระทั้งหลาย
รุ่นนี้เนี่ยสร้างเขาเรียกว่าอภินิหารให้กับคนทั้งประเทศได้เห็นนะครับ
ก่อนจะเป็นข่าวหนึ่งวันมีรายงานว่าหลวงปู่แสงได้บอกกับลูกศิษย์ว่าจะมีเปรตมาวัด
จากนั้นทุกอย่างก็เกิดขึ้นทำให้เหรียญรุ่นนี้ราคาพุ่งสูงขึ้น
แต่ส่วนตัวนะฮะที่เราไปคุยด้วยเนี่ย
เขาบอกไม่ทราบราคาชัดเจนราคามันยังไม่เสถียรครับ
พระสายปฏิบัติเนี่ย ถ้าเป็นลูกศิษย์ส่วนใหญ่เขาก็จะเก็บ
เขาไม่ได้คนเขาไม่ใช่คนซื้อขายครับส่วนใหญ่เขาเก็บเก็บแล้วเขาก็ไม่ได้มาขายครับ
ส่วนใหญ่มันจะเป็นเหรียญแจกเหรียญพวกนี้มันจะไม่ค่อยมีราคา
เพราะว่ามันจะแจกท่านจะแจกซะส่วนใหญ่ไม่ไม่ได้ไม่ได้มีการสร้างขึ้นมาเพื่อให้บูชาเป็นเงิน
แต่พอมันมีประสบการณ์มีอะไรอย่างนี้มันก็จะขึ้นตามเหตุการณ์ครับ
พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บคนก็ยิ่งเชื่อว่าหลวงปู่ท่านเก่งจริงอะไรประมาณนี้ครับ

ไปดูแผงพระเครื่องนะครับที่บริเวณโรงแรมเมืองทองข้างลาน
บรรดาเซียนพระนักสะสมพระเครื่องนะครับ

ไปถามหาอยากจะเช่าบูชาวัตถุมงคลของหลวงปู่แสง

จนวัตถุมงคลของหลวงปู่แสงเนี่ยหมดเกลี้ยงทุกแผงครับ
ทุกคนมาถามหาเหรียญรุ่นปี สองพันหกสิบห้า นี่แหละ
หลวงปู่โยนให้นักข่าวที่ผมบอกไปตอนต้นนะครับ
คือตอนต้นปีเนี่ยยังเช่าบูชาอยู่แค่หลักร้อยเขาบอก
แต่ตอนนี้ราคาพุ่งไปถึงหลักพันแล้วหาเช่าไม่ได้ด้วย

คืออยากมีแต่คนถ้าเขามีรุ่นเดียวกันนี้
เขาก็อยากเก็บไว้บูชา นะฮะ
ขนาดเซียนพระบางคนยังหาเช่าไม่ได้นะ
ซึ่งวัตถุมงคลของหลวงปู่แสงนั้นนะครับ
เชื่อว่ามีพุทธคุณด้านแคล้วคลาดปลอดภัยด้านค้าขาย
โดยท่านมักจะแจกให้กับประชาชนนะครับที่ไปหาท่านเท่านั้น
ได้โพสต์คลิปวิดีโอขณะเข้าพบ หลวงปู่แสงครับ
แล้วก็ได้รับเหรียญของหลวงปู่ที่มอบให้
ซึ่งลูกศิษย์ลูกหาต่างดีใจเพราะเข้าไปแล้วเนี่ย
นอกจากจะได้เข้าพบได้รับเหรียญแล้ว
ได้เห็นหลวงปู่แสงท่านยิ้มแย้มแจ่มใสด้วยครับคุณผู้ชมครับ
เอาละค่ะพาคุณผู้ชมไปดูที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ